ส่วนเรื่องนี้ที่ปฐุมธานีค่ะเวลาไปนั่งกินข้าวกินอาหารที่นั่งอยู่ริมทางอะค่ะ
บางทีมันเสี่ยงอันตรายมีรถคันนี้พุ่งมาโอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
นี่นะคะมาเต็มเต็มแบบนี้รถเก๋งสีน้ำเงินคันนี้ค่ะ โอ้โห นี่นะคะวินาทีชีวิต เฮ้ย
จะมากินข้าวเหรอหรือว่ายังไง ร้านครัวลั่นทุ่งอาหารป่ารสเด็ด
ซอยรังสิตนครนายกสามสิบค่ะที่ปฐุมธานีค่ะ ลั่นเลยค่ะลั่นทุ่งกันเลยทีเดียว
พุ่งมาแบบนี้เจ้าของร้านบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าสิงหาคม
ตอนเกิดเหตุทางเจ้าของรถคู่กรณีมากินข้าวกับเพื่อนที่ร้าน
สี่ทุ่มเขากลับออกไปออกไปปุ๊บอยู่ดีๆอ้าวรถพุ่งเข้ามาในร้าน
คู่กรณีเนี่ยค่ะที่ขับรถถอยชนร้านมานั่งทานอยู่กับเพื่อน
เพื่อนเขาเนี่ยมาก่อนแล้วประมาณสักสี่ทุ่มเขาก็ขอตัวกลับ
ก็รู้สึกว่าเขาขึ้นไปสตาร์ทรถอยู่บนรถแป๊บนึง เราก็ไม่ได้คิดอะไร
พอแกก็ถอยเข้ามาเลยโดยที่ทางร้านไม่รู้เลยว่าทำไมถึงถอย
แต่พอคุยกับแกแกบอกว่าแกทำงานหนักมาสองวันก็วูบคือโชคดีที่
ก่อนหน้านั้นมีลูกค้าโต๊ะหนึ่งออกไปก่อนหน้าสิบนาทีเอง
งั้นก็น่าจะเกิดการสูญเสียมากกว่านี้ ใช่อย่างดีที่ไม่มีลูกค้านั่งอยู่เนาะ
พี่อุ๋ยไม่อย่างนั้นอาจจะสูญเสียมากกว่านี้แต่ร้านเขาก็ได้รับความเสียหายนะคะ
ครับ ทางร้านบอกว่าเสียหายก็มีพวกเครื่องพ่นฆ่าเชื้อโรค มีโต๊ะอาหาร อืม
มีเวทีเครื่องเสียงอะค่ะ แล้วดูสภาพรถสภาพร้านคือ เขาเขาบอก ผิดหรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนกับเขาจะออกไปแล้วใช่ไหม ใช่พี่อุ๋ยเขากินข้าวเสร็จแล้วออกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นี่มันเหมือนถอยเข้ามา แล้วถอยแบบปึ้ง เขาบอกเขาพักผ่อนน้อยคนขับรถคันนี้
เหรอ ทีเนี้ยคนขับรถคันนี้เข้ามาแสดงตัวมาไกล่เกลี่ยจะจ่ายค่าเสียหาย
แต่ทางเจ้าของร้านบอกว่าเหมือนกับตกลงเรื่องของจำนวนเงินค่าเสียหายไม่ลงตัวค่ะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพประตูน้ำจุลาลงกรค่ะ ครับ